เพราะว่าชุดคุยไม่ได้เป็นชุดที่เขาบอกว่าถูกระเบียบในการรับปริญญา

คือวันรับปริญญามีการเลื่อนมา
มีการเลื่อนมีการขยับวันอะไรต่างนาน
ชุดคุยที่เคยตัดไว้มันเป็นชุดคุยตามระเบียบเก่า
ทีนี้มีการประกาศออกมาจากทางสถาบันบอกว่า
ชุดคุยที่จะเข้ารับปริญญาต้องเป็นชุดคุยใหม่ตามระเบียบใหม่นะ
ทีนี้น้องนักศึกษาเขาไปแก้ไขไม่ทัน
ตัดมาแล้วแล้วเอาจริงคุณมันก็เป็นค่าใช้จ่ายแหละ
นั่นสิฮะมันก็เลยกลายเป็นประเด็นแบบนี้นะครับ
เพราะว่าในโลกโซเชียลมีการแชร์ภาพของบรรดาบัณฑิต
มหาวิทยาลัยมหาสารคามมารวมตัวกันที่ร้าน

เนื่องจากพิธีพระราชทานปริญญาบัตรจะมีขึ้น
คือวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้แล้วนะคุณอีก สอง วัน
แต่ในปีนี้บังคับให้ใช้ชุดคุยวิทยาฐานะ
ให้ตรงกับแบบที่กำหนดนะฮะ
ซึ่งเป็นแบบใหม่ที่กำหนดไว้

น้องเขามีการตัดชุดคุยอีกแบบหนึ่งไว้แล้ว

ต่อน้องที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้
เนื่องจากมีน้องจำนวนมากที่ได้ตัดชุดคุยไปแล้ว
และต้องนำกลับมาแก้เสียเงินเพิ่ม

แล้วก็ผิดหลายจุดผิดเยอะมาก
แล้วมันไม่เป็นไปตามระเบียบใหม่คุณ
น้องนักศึกษาขออภัยน้องนิสิตบอกว่า
ขอได้ไหมทางมหาวิทยาลัย อนุโลมหน่อยเถอะ
เพราะไม่งั้นจะไม่มีนิสิตคนไหนได้ใส่ชุดที่ถูกระเบียบนะ

เห็นใจกันหน่อยนะฮะขอให้มหาวิทยาลัยอนุโลมหน่อยนะครับ
ปริญญาบัตรปีนี้ไปก่อนได้ไหมนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราติดตามความคืบหน้านะ

เป็นเรื่องใหญ่สำหรับน้องนิสิตเขา
เขาบอกว่าถ้าแค่เรื่องชุดคุย
และทำให้ไม่มีโอกาสได้รับปริญญาเนี่ย

แล้วคุณคิดดูสิเรียนมาแบบสี่ปี
ตลอดเวลาจะมาจบที่แบบ
เรื่องชุดคุยทีนี้วันนี้มีพิธีซ้อมใหญ่
ผู้สื่อข่าวได้พบกับบัณฑิตคนหนึ่ง
จากคณะการบัญชีและการจัดการนะครับ

น้องเขาเปิดเผยบอกว่าเธอเจอปัญหาที่มหาวิทยาลัยเนี่ย
เปลี่ยนแปลงรายละเอียดของชุดคุยใหม่

และแก้ปัญหาโดยให้ให้เราเนี่ย
ไปเช่ากับร้านในเครือของมหาวิทยาลัย
แต่ร้านในเครือมหาวิทยาลัย
ก็มีชุดไม่พอให้เช่า

ก็ทำให้ต้องเสียเงินเสียทองหลายต่อให้คุณ
บางคนต้องเช่าชุดใหม่ทั้งชุดนะฮะ

ต้องรอให้มหาวิทยาลัยตรวจสอบว่าผ่านจริงหรือไม่
ถึงจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรได้
ซึ่งมีเวลาแก้ไขอีกแค่วันพรุ่งนี้วันเดียว
วันที่ สิบเก้า เมษายน
ทางมหาลัยมีการเปลี่ยนแปลงชุดคุยแบบใหม่
ที่ไม่เหมือนจากปีก่อนๆก็เลยมีผลจากเอ่อมีผลที่เอ่อคนที่ตัดสั่งตัดรอบแรกก็คือตั้งแต่เรียนจบแต่ว่า เอ่อมันมีคนจำนวน
เยอะที่สั่งตัดกับทางร้าน
ก็เลยได้ไม่ครบบางคนก็ยังไม่ได้เลย
บางคนก็ได้แค่ตัวเสื้อแต่ตัวฮูตไม่ได้
ที่หนูเจอก็คือสีฮูตที่แถบสีเหลือง

ก็คือมันจะถึงวันวันซ้อมใหญ่ก็คือวันนี้
ก็คือมีเวลาแค่วันเดียวเนอะมีวันเดียว
เขาก็เลยแบบต้องวิ่งวุ่นหา
นี่กลายเป็นเรื่องราวดราม่าชุดคุยแล้วนะฮะ
น้องเขากลัวเสียโอกาสในการรับพระราชทานปริญญาบัตรนะฮะ
ด้านของรองศาสตราจารย์ดรประยุกต์
ศรีวิลัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะ

นิ่งนอนใจต่อปัญหาและความเดือดร้อนของบัณฑิตนะ
โดยช่วยเหลือบัณฑิตในเรื่องจำนวนชุดคุยให้เพียงพอ
แล้วก็ได้รับคำยืนยันจากผู้ประกอบการแล้วว่า
จะดูแลแก้ไขชุดคุยให้ถูกต้องตามระเบียบและทันเวลา
ดังนั้นขอให้นิสิตทุกคนไม่ต้องกังวล
บัณฑิตทุกคนจะได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัติ
ในวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้อย่างแน่นอนนะครับ